กับข่าวที่ร้อนแรงในรอบวันกับประเด็นของพี่ซิโก้
เกียรติศักดิเสนาเมืองนะครับประกาศยุติบทบาทการเป็นหัวหน้าผู้สอน
ทีมช้างศึกทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
รวมห้าปีที่ทำงานมาก็มีกระแสข่าวกดดันทั้งวันนะครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนสุดท้ายนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา

เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดภาพนี้ของพี่ซิโก้
หลายเว็บไซต์สื่อในกีฬานะครับก็ลงข่าวกันแทบจะเป็นเสี้ยววินาทีนะครับ
นาทีลงทีแล้วก็สับขาหลอกกันไปสับขาหลอกกันมาสุดท้ายแล้วนะครับ
จบที่เจ้าตัวเองครับประกาศเลยนะครับ
ข้อความระบุมาดังนี้ครับขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้
วันนี้ขอประกาศยุติบทบาทในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
และจะดำเนินการเคลียร์งานส่งต้นสังกัดภายใน เก้าสิบ วัน
ขอขอบคุณนักฟุตบอลทุกคนทีมงานแฟนบอลทุกท่าน
รวมถึงขอบคุณครอบครัวที่อยู่ข้างหลังผมตลอดเวลานะครับ

เข้ามารับงานคุมทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในซีเกม
ช่วงต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกจากนั้นนะครับ
ก็ได้รับการแต่งตั้งคุมทีมชาติชุดใหญ่ชั่วคราวในเกมที่ไปอุ่นเครื่อง
เจอกับทีมชาติจีนชนะไปถึงห้าต่อหนึ่ง
จะพาทีมไทยคว้าแชมป์ซีเกมในช่วงปลายปี
จากนั้นพาทีมชาติไทยคว้าอันดับสี่เอเชียนเกม
แล้วก็เข้ามารับงานคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
สถิติการคุมทีมของพี่ซิโก้นะครับนับ
รวมทุกรายการในแมชนานาชาติ เจ็ดสิบห้า นัดชนะ สี่สิบห้า เสมอ สิบสอง
แพ้ สิบแปด ยิงได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูและเสีย เจ็ดสิบเจ็ด ประตูครับ
แต่ถ้าเกิดนับเฉพาะทีมชาติชุดใหญ่
หลังจากรับงานอย่างเป็นทางการในตุลาคมนะครับปี
มีสถิติคุมในแมชอย่างเป็นทางการ สี่สิบสอง นัด
ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ หก แล้วก็แพ้ไป สิบสาม นัดครับ
หลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการโดยเจ้าตัวเอง
ก็มีบุคคลสำคัญนะครับหลายคนที่เคยร่วมงานพี่ซิโก้
โดยเฉพาะนักเตะก็ได้มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจพร้อมกับรูปนะครับ
ซึ่งเป็นวันวานในอดีตที่ได้ยืนเคียงข้างร่วมกันต่อสู้ให้ทีมชาติไทยนั้น
ศรัทธาจากแฟนบอลไทยกลับมาอีกครั้งเช่นสหรัฐอยู่เย็น
ชนะทิพย์สงกระสินชาริวชะปุยผู้เล่นตัวเก่งที่ร่วมสร้างความสำเร็จมาด้วยกันนะครับ
ก็พูดข้อความทำนองเดียวกันว่าขอบคุณที่ให้โอกาสในการติดทีมชาติมาโดยตลอดครับ
หลังจากทราบเรื่องพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์มั่วนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็พูดกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับยอมรับว่าไม่คาดคิดกับการตัดสินใจของซิโก้
เพราะจริงแล้วอยากจะเรียกเข้ามาพูดคุยเรื่องของแนวทางร่วมกันก่อน
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการหารือกับฝ่ายเทคนิคเพื่อหาแนวทางในอนาคตต่อไป
และยังไม่สามารถตอบได้ว่าใครจะเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนใหม่
ส่วนกระแสข่าวนะครับที่มีหลายคนเข้ามาผัวพันทั้ง
คาวดิโอรานิเอรี่อดีตผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมอร์ลีก
ทศตวรรณศรีปานกุญสือของเมืองทองยูเนเต็ดรวมถึงวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์
อดีตกุญสือทีมชาติไทยที่มีการปฏิเสธจากสมาคมไปแล้วนะครับ
พอก่อนนี้เดินทางมาไทยก็เลยมีคนไปถาม
ยืนยันว่าไม่มีการพูดคุยกับใครทั้งสิ้น
ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์เท่านั้นครับ
คือผมพูดบอกว่า ผมผมคุยผมตอนที่คุณวิชัยเจ้าของ เลสเตอร์เขา
มันตกงานแล้วยืมมาใช้เมืองไทยหน่อยได้ไหม
เขาบอกคุณมีตังค์ไหมล่ะปีละห้าล้านปอนด์ผมบอกเอองั้นก็ทางใครทางมัน
ที่สมาคมเนี่ยมันมีเว็บไซต์มีอีเมลที่เปิดกว้าง
ที่ต้องต้องต้องมีการ communicate กับ สมาคมต่างๆสมาคมฟุตบอลต่างๆ
โค้ชหลายคนเขาก็รู้เขาก็ส่งข้อมูลโปรไฟล์เขาเข้ามา

ไปกันที่โค้ชเฮงนะครับวิทยาลาฮกุลประธานเทคนิคของสมาคมฟุตบอลก็บอกว่า
เตะไทยเป็นอย่างดีและนักบอลที่เข้ามาอยู่ในทีมชาติไทย
ก็ไม่จำเป็นต้องปรับแท็กติกอะไรมากนัก
ส่วนคนอื่นก็มองว่าโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้
เพราะว่าเพิ่งจะเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น
ซึ่งเขาก็มีโค้ชที่มีประสบการณ์ดีหลายคนแต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวเลือกในใจครับ